เรามาดูเรื่องโครงการไทยนิยมยั่งยืนของรัฐบาลที่กำลังเดินหน้าอยู่หน่อยนะครับ
คือถ้าจะเปรียบไปก็คือเฟสสองหรือว่าการขยายผลต่อยอดจากโครงการประชารัฐนั่นแหละ
ท่านนายกก็ไปเปิดโครงการที่นครปฐม
เพราะว่าใกล้กรุงเทพหน่อยโอ้โหสีสันมีเยอะนะฮะวันนี้
ค่ะท่านบอกว่าไม่ได้ไปหาเสียงอะไรนะคะไปพบปะพี่น้องประชาชน
อืมค่ะแต่มีสีสันเด็ดด้วยนะฮะจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยครับ
ยกทีมลงพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เพื่อพบปะพี่น้องประชาชนของนายกลุงตู่รอบนี้
หมายหลักก็เพื่อติดตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน
และก็ตามสไตล์นายกขาลุยเข้าถึงประชาชน
จัดอะไรไว้ให้ดูก็ดู จัดไว้ให้ทำก็ลองทำ
มาที่ศูนย์การเรียนรู้สินค้าเกษตรแหลมบัว
ที่นี่เขาใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์
เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตข้าวและทำข้าวอินซี
ก็ต้องขอทดลองยนต์ก้าข้าวลงแปลงนาซะหน่อย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กิจสดาบุญราชเลยมาโยนเป็นเพื่อนอยู่ข้าง
แต่แหมไม่รู้โยนอีท่าไหน
ค่ะ กล้าข้าวแทนที่จะร่วงลงนากลับร่วงใส่หัวนายกซะงั้น

ยกมือไหว้สิคะรออะไร
ดีนะที่เป็นแค่เศษต้นกล้า

แทบไม่อยากจะคิดภาพกันเลยทีเดียว

จบจากนาข้าวไปต่อกันที่นาบัว
ของลุงแจ่มสวัสโตบนพื้นที่กว่า สิบห้า ไร่
และลานตาไปด้วยดอกบัวสัตบุตรสีขาว
และบัวสัตบงกฎสีชมพูอมม่วง
สวยสดงดงามเหมาะแก่การพายเรือ

เห็นแบบนี้มีหรือนายกลุงตู่
จะยืนดูอยู่เฉยแล้วเดินผ่านไป

ลงเรือแล้วก็พายวนไปในนาบัว
พายจนเหนื่อยก็กลับขึ้นฝั่ง

จิบชาเกษรดอกบัวบำรุงหัวใจซะหน่อย
แหม่ช่างสบายใจอะไรเช่นนี้คะ

ก็ต้องมีอะไรดีๆให้คนคิดถึงและจดจำ
ลงมือปลูกต้นจันทร์ต้นไม้ประจำจังหวัดด้วยตัวเอง

ถ้าเห็นต้นจันทร์ก็ให้คิดถึงผม
และถ้านึกถึงผมก็ขอให้นึกถึงต้นจันทร์ต้นนี้
เพราะตรงกับนามสกุลจันโอชาพอดิบพอดี

อย่าเข้าใจผิดคิดว่าลงพื้นที่กันถี่ยิบ
เพราะต้องการหาเสียงเพราะเจ้าตัวย้ำนักย้ำหนา
ว่าอยากจะมาช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน
ในฐานะทหารเก่าที่เข้าใจหัวอกของทุกคน
Oh no!

ถ้าตั้งแต่เริ่มเดินสายออกต่างจังหวัดเนี่ย
เดือนเขานับกัน๒๐ครั้ง๒๐จังหวัดแล้ว
ค่ะแล้วก็แต่ละจังหวัดที่ไปก็ทำทุกอย่างจริง